ยกแรกค่ะเป็นเจ้าแหลมที่ออกหมัดเข้าเป้าชัดเจนกว่านะคะ
เฉพาะหมักฮุกซ้ายสลับกับใบหน้าแล้วก็ลำตัวค่ะ
ผู้ท้าชิงก็ออกอาการเป็นระยะนะคะ ซึ่งเจ้าแหลมก็สายตามุ่งมั่น
แสดงความมั่นใจอย่างชัดเจน
ตอนมาถึงยกที่เก้านะคะก็มีจังหวะที่แลกหมัดกันค่ะ
แฟนใจหายวาบเพราะศรีสะเกษลื่นล้มนะคะแต่กรรมการไม่นับ
ซึ่งเจ้าแหลมก็ขึ้นมาแสดงตัวว่ายังสบายดีอยู่มาก
ก็ยังสวมหัวใจสิงพยายามที่จะตอบโต้เป็นระยะ
แต่ก็ไม่ได้เข้าเป้าค่ะเนื่องจากว่าแชมป์โลกเทาใจ
ก็โชว์หลบหลีกได้ทั้งหมดนะคะครบสิบสองยก
กรรมการทั้งสามท่านนะคะก็เทคะแนนให้ศรีสะเกด
ต่อหนึ่งร้อยแปด และ หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยเก้า ค่ะ
ก็ป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกครั้งที่สามสมัยที่สองไว้ได้สำเร็จ
ซึ่งเจ้าแหลมนะคะก็เปิดเผยว่าไม่ได้กังวลจังหวะที่ลื่นล้มนะคะ
แล้วก็ต่อยเน้นต่อยหนักทุกยกเลยครับผม
ถ้าจะต่อยกับเบตาดาเนี่ยต้องต้องฟิตเกินเกินกว่านี้เกินร้อยเลย
ต้องฟิตต้องซ้อมให้หนักกว่านี้ครับผม
นอกจากนี้นะคะเจ้าแหลมศรีสะเกดก็ยังได้ประกาศกลางเวทีนะคะ
เตรียมที่จะแต่งงานกับน้องจ๊ะจ๋าพรพิมลสารแก้ว
วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดชุมพรนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของฝ่ายหญิงพร้อมกับเตรียมสินสอบชุดใหญ่ไว้ด้วย
ซึ่งจ๊ะจ๋าก็มาเชียร์ว่าที่สามีด้วยเหมือนกันค่ะ
จะมีข่าวดีครับผมจะแต่งงานวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับผม

สินสอดก็ประมาณสักทองสักประมาณยี่สิบบาทครับ
แต่งก็ประมาณสองล้านครับผม
ส่วนคู่รองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
เป็นการแข่งขันวันซุปเปอร์ซีรีส์กติกาคิกบ็ อกซิ่งค่ะ แม่จั่วลมครับลูกนี
รุ่นอะตอมเวทหญิงนะคะสแตมแฟร์เทค

ก็เปิดตัวครั้งแรกบนสังเวียนวันแชมเปี้ยนชิป

เจ้าของแชมป์จากจีนไปเป็นเอกฉันหลังจากครบห้ายก
กระชากเข็มขัดมาครองได้สำเร็จค่ะ

คู่เอกค่ะน้องบอลสอศักดิ์สยามนะคะ
ก็จะเจอกับน้องเล็กลูกจำปาชัยรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
สัญญาณตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ